แต่สถานการณ์ช่วงนี้มันอาจจะทำให้เกิดเรื่องดีสำหรับบางคนก็ได้
เพราะว่าหน้าร้อนไม่ใช่ว่าอะไรจะแย่ไปหมดนะคุณผู้ชม
พืชพันธุ์ต่างบางทีเนี่ยชอบหน้าร้อนเกิดแบบบานสะพรั่งเป็นอย่างดีก็ได้
ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่จังหวัดสุรินเนี่ยไปหาเก็บของป่าเอามาขายสร้างรายได้สิคะ
ไปกันที่บ้านนาแคบหมู่เจ็ดตำบลหนองอียออำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ก็พากันหิ้วอุปกรณ์นะคะไปตามหาของดีของอร่อยอย่างกระเจียวป่าพื้นบ้าน
นี่เหรอ นี่เห็นไหมคุณ ตอนนี้นะมันกำลังเบ่งบานสะพรั่งเลยค่ะ
ซึ่งกระเจียวป่าเนี่ยจะแตกต่างจากกระเจียวที่เป็นดอกสีชมพูนะคะ
ก็คือกระเจียวป่าจะมีดอกสีขาว อ๋อ เนี่ยมันก็จะขึ้นตามป่าเบญจพรรณ
ตามหัวไร่ปลายนาในแถบภาคอีสานและภาคเหนือแต่จะเจอมากแถวภาคอีสานนี่แหละ
เจียวป่าถือเป็นพืชดั้งเดิมของไทยขยายพันธุ์ดีในช่วงเดือนเมษายน
จนถึงมิถุนายนของทุกปีนะคะถึงแม้ว่ามันจะขยายพันธุ์ได้ดีก็ตาม
แต่ก็ค่อนข้างหายากพูดได้เลยว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว
เพราะปัจจุบันคนไม่ค่อยปลูกกันนะคะแต่จะมีคนที่ชอบกินเท่านั้นถึงจะปลูก
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทั้งหายากด้วยนะคะทั้งขยายพันธุ์ครั้งหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเท่านั้น
แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปหาจากในป่านี่แหละ ถูกต้องธรรมชาติสร้างเลยนะคะ
โดยหนึ่งในชาวบ้านที่ปลูกกระเจียวป่าก็คือนางสาวกฤษณาสุจริต
บอกว่าเธอได้นำดอกกระเจียวป่ามาปลูกขยายพันธุ์เอาไว้ในสวนนี้
พอถึงหน้าร้อนทุกปีมันก็แตกหน่อออกมา
พอถึงเวลาก็ไปเก็บดอกนั้นเอามากินนะ
รสชาติเนี่ยโอ้โหพูดเลยนะว่าอร่อย
รสชาตินุ่มกรุบกรอบกว่าสายพันธุ์อื่น
ถึงแม้ว่าดอกกระเจียวป่าเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะ
แต่มันก็กำลังดีนะคะ

คล้ายกับพืชในตระกูลขากับขิง
เพราะงั้นก็กินกับน้ำพริก
เหมาะมากเอาไปลวกใช่ไหมคะ
มันก็จะช่วยขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องร่วงได้
หรือจะเอามาทานเป็นเมนูต่างที่คุณชอบก็ได้เหมือนกันนะคะ

ก็ยังเอาไปแบ่งปันให้กับญาติพี่น้องให้กับเพื่อนบ้าน

นะคะสิบแปดดอกขายราคายี่สิบบาทเท่านั้น
คุณคิดดูดอกนึงเนี่ย

แล้วทีนี้ก็สร้างรายได้ให้คนแถวนั้นเยอะเลยสิท่า
ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคุณ

จากการขายดอกกระเจียวแม้ว่าจะเป็นช่วง

ความตั้งใจไว้ได้สุจริตนะคะ
แบ่งปันแบบนี้ใครปลูกพืชอะไร
มีมะม่วงมาแบ่งเหรอ แลกกันแลกกัน

มีข้าวแหลกไข่มีผัก

ว่าเมนูดอกกระเจียวนี้ทำอะไรได้บ้าง

กระเจียวหวานผัดน้ำมันหอยนะแล้วก็มี
ผัดดอกกระเจียวใส่ไข่มดแดง